ใครรอฟังข่าวการเมืองอยู่มาเลยค่ะ

ของพักพลังประชารัฐที่ได้เงินไป
โอ้โห เยอะแยะ มากมาย โอ้โห หกร้อยห้าสิบล้าน
พักการเมืองเขาก็ออกมาจวกกันเลยนะคะว่า

แว่วมาว่ามีหน่วยงานรัฐอะซื้อโต๊ะจีนไปกินข้าวระดมทุนด้วยนะแบบนี้มันได้หรอแถมยังมีมินิคอนเสิร์ตอีกจัดได้หรือเปล่ามันผิดกฎหมายเลือกตั้งผิดกฎหมายเรื่องการโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่านะคะไปดูกันก่อน
สำหรับกรณีเรื่องบัตรเลือกตั้งก็ยังเถียงกันไม่จบไม่สิ้น
นายกก็ออกมาย้ำอีกรอบนึงค่ะว่า
จะไม่มีการใช้มาตรา สี่สิบสอง
แก้ไขเรื่องบัตรเลือกตั้งตามที่พักการเมืองเรียกร้องมาแน่นอนค่ะ
ไปถามจตุพรเขาโน่น ไปถามจตุพรเขาโน่นเพราะผมไม่ได้พูดผมยังไม่ได้พูดสักคำ ผมบอกผมจะทำหน้าที่ของผมจนกว่าผมจะ จบหน้าที่ของผมจบไปยังอะ ไปถามเขาโน่น อย่ามากดดันผมแบบนี้ ประเทศชาติประชาชนเขาต้องการอะไรขนาดนี้เขาต้องการให้เมืองสงบสุขใช่ไหม

สุจริตโปร่งใสเป็นธรรมใช่ไหม
ก็ถ้าไม่อยากได้แบบเดิมก็ต้องมาแก้ไขตัวกันเองทั้งสิ้นนั่นแหละ
ถ้ายังทำแบบเดิมพูดกันแบบเดิมให้ร้ายกันแบบเดิม
มันก็ไปไม่ได้อยู่ดีประเทศชาติมันจะไปได้ยังไง

การบริหารราชการแผ่นดิน และนำคนดีเข้าสู่การบริหารการแผ่นดิน
คำว่าคนดีก็คือคนดีคนเก่ง
คนซื่อสัตว์สุจริตนะโปร่งใส
นะไม่มีความประพฤติเสียหายมัวหมอง
เหล่านี้ต้องได้รับการ พินานะครับจากประชาชนโดยตรง
ใครที่ทำความผิดใครที่เสียหาย

เหล่านี้ไม่ควรจะรับการสนับสนุนผมพูดอย่างนี้ในฐานะผมเป็นรัฐบาล
เนี่ยอันนี้เป็นประเด็นที่ตอบโต้นายจตุพรนะคะ
ส่วนเรื่องของการแก้ไขบัตรเลือกตั้งให้เป็นบัตรเดียวเบอร์เดียว

มันเป็นเรื่องที่พักการเมืองกับกรกตไปตกลงกันเองให้เรียบร้อย

ใกล้กับบริเวณทางเชื่อมตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็ตึกสันติมัยตรีนะคะ
เอาไม่รู้เหมือนกันนะว่าอีการ้องเนี่ยมันหมายถึงอะไร
ไปดูนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักเพื่อไทยค่ะ
กล่าวถึงการระดมทุนของภาคการเมืองในช่วงนี้ว่า
สำหรับพักเพื่อไทยจะใช้วิธีรับบริจาคแทน
พร้อมตั้งข้อสงสัยต่อการระดมทุนจัดโต๊ะจีนของพลักพลังประชารัฐ
จำได้ไหมเขาบอกโต๊ะละสามล้านนะคะ
มีข้าราชการหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในปัจจุบันไปซื้อเก้าอี้ด้วย

ก็เลยอยากให้กรกตและปปชไปตรวจสอบหน่อยซิ

ด้านนายปลอดประสบสุรสวดีรองหัวหน้าพักเพื่อไทยก็บอกนะคะว่า
พักจะให้ประชาชนที่สนใจนำอาหารมาแลกเปลี่ยนกัน
เป็นรูปแบบปูเสือนั่งรับประทานร่วมกัน
สมัครใจจะบริจาคเท่าไหร่ก็แล้วแต่

จะไม่จัดงานที่มันหรูหราสวนทางกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนปัจจุบันแบบโต๊ะจีนโต๊ะละเป็นล้านล้านหรอกนี่ ออกมติเรื่องเหลื่อมล้ำเพราะไม่อยากให้เกิดขึ้น คุณสร้างความเหลื่อมล้ำเพราะกินข้าว
มาพูดความเหลื่อมล้ำนะครับเป็นอันขาดไม่มีแล้วครับโต๊ะละสามล้าน นะฮะคำละสามพันพรรคเพื่อไทยไม่ทำหรอกนะฮะ เพราะพรรคอยู่กับความจริงอยู่กับประชาชน
มีการเปิดเผยเรื่องแผนผังโต๊ะจีนในงานระดมทุนของพรรคพลังประชารัฐด้วยนะคะ

แบ่งออกเป็นสองโซนค่ะมีโซนสองร้อยโต๊ะ
แต่ละโซนแบ่งเป็นสีต่าง
ที่น่าสนใจคือมันมีโซนที่ระบุว่าคลัง ยี่สิบ โต๊ะ
กทม สิบ โต๊ะ และททท สาม โต๊ะ
รวมเป็นเงินทั้งหมด เก้าสิบเก้า ล้านบาท
มีการตั้งข้อสังเกตจากฝ่ายการเมืองเลยค่ะว่า
เอ๊ะ อักษรย่อเหล่านี้เนี่ยมันไปคลับคล้ายคลับคลาอะไรกับหน่วยงานของรัฐหรือเปล่านะ
กรทมนี่หมายถึงอะไรนะแล้วคลังนี่หมายถึงใครล่ะ
แล้วทททนี่เป็นหน่วยงานรัฐหรือเปล่านะ เรื่องนี้ได้รับคำยืนยันมาจากนายประสงค์ภูณธเนศปลัดกระทรวงการคลังนะคะว่าเอ้ยเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริงเป็นไปไม่ได้หรอกตามหลัก
แล้วเนี่ยจะเอาเงินงบประมาณรัฐมาใช้แบบนี้ไม่ได้จะเอามาระดมทุนแบบนี้ก็ไม่ได้
สนับสนุนพรรคการเมืองก็ไม่ได้ ที่สำคัญข้าราชการไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองได้
เพราะต้องวางตัวเป็นกลางทำงานเพื่อประเทศประชาชนเป็นหลัก
ใครเข้าไปยุ่งเรื่องนี้เนี่ยถือว่ามีความผิดแน่นอน
แล้วรัฐมนตรีที่ที่ยังอยู่ในพักแล้วก็ยังดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอันนี้เข้าข่ายไหม

เนี่ยมันก็มีความกำกวมก้ำกึ่งอยู่

แต่ว่าประเด็นหลักที่ทางพักพลังประชารัฐโดนโจมตีก็คือว่า
จัดงานเลี้ยงโต๊ะจีนโต๊ะละสามล้านเก้าอี้ละสามแสนหรูแบบนี้
แล้วประชาชนจนที่ตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วมันสวนทางกันเนี่ย

บางคนบอกว่าจัดงานเลี้ยงแบบนี้ระดมทุนแบบนี้ตบหน้าประชาชนหรือเปล่า
คนเขาจะอดตายกันอยู่แล้วคุณก็บอกอยู่ว่าคุณแจกเงินเพราะว่าคนจะอดตาย
แต่เงินมันหกร้อยห้าสิบล้านมันทำอะไรได้ต้องมากมายหรือเปล่า